ไปที่ตลาดแห่งหนึ่งในจังหวัดนครปฐมกันบ้าง

นูหอยเมนูหอย ซื้อหอยประจำซื้อหอยแล้วกินด้วย

คุณชนะดิฉันจะบอกอย่างนี้ว่าหอยของคุณป้าเนี่ย
ใครกินต้องร้องว้าวเหมือนได้ขึ้นสวรรค์ชั้นเก้าเลยค่ะ
หอยคุณป้านี่โอ้โหสะแด่วสะแด่วจริงเลยนะ
งั้นคุณชิสาคุณลองร้อง เรียก ลูกค้าแบบคุณป้าเขาได้ไหม สู้ ป้าเหรอมา ขายหอย
ลอง ดูอะหอยจ้ะหอย ได้ จัดไป เฮ้ยได้อยู่นะ อีกสักที

สามีคุณไลน์มาหาผมอีกแล้ว บอกว่า เออ

กลับบ้านช่วยมาร้องเพลงหอยแบบนี้ให้ฟังหน่อยนะจ๊ะ
เราจะได้กินหอยที่นี่หรือยังคะขายขนาดนี้

อยู่ที่ตลาดนัดบางหลวงอำเภอบางเลนนครปฐมนะจ๊ะ

แต่เขามีลีลาการขายหอยไม่ธรรมดาเห็นไหม
แล้วก็เรียกได้ว่าใครผ่านไปผ่านมาแถวนั้นต้องแวะต้องหันมามองบ้างแหละ
ต่อให้ไม่ซื้อก็ต้องเหลียวมาดูบ้างแหละ
ชาวเน็ตมาคอมเมนต์กันใหญ่เลยบอกว่าโอ้โหป้าจึ้งมาก
เป็นการขายแบบสับมากป้าเออจริงนะคะ
หรือบางคนบอกเห็นกันแล้วนี่นึกถึงว่าตอนสาวป้าน่าจะไม่ธรรมดา
เสียงคงจะแบบนะ เออเป็นนักร้องคนหนึ่ง
อะใครอยากจะไปอุดหนุนป้าดาไปได้นะตลาดนัดบางหลวงนะคะ
ได้กินได้ฟังก็คงขึ้นสวรรค์กันเป็นแถว
นี่ชั้นเก้าเลยนะลูกคอเก้าชั้น